สวัสดีครับ ผมอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาครับ ชาวไทยรัฐออนไลน์ทุกคนครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเยอะมากๆเลยนะครับ
แต่ว่าวิธีการนะครับหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้
สำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับ
ต้องบอกว่าสาเหตุนั้นนะครับมาจากการที่ดาวยูเรนั
หรือว่าดาวมฤตยูเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ดวง
แต่บางคนเนี่ยพอได้ยินชื่อดาวแบบนี้
อาจจะรู้สึกเกิดความกังวลใจนะครับ ต้องบอกว่าอย่าไปห่วงมาก
เพราะว่าจริงๆแล้วดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงและก็การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคร
ถ้าเกิดเราเตรียมไม่ว่าจะเป็นการปรับลุคตัวเองใหม่เสื้อผ้าการแต่งตัว
หรือมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการทำงานใหม่ๆ
ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยลดกระแสความแรงของดวงดาวได้นะ
แล้วก็ทำให้ราศีเมษนั้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกนะครับยังคงมีจังหวะตัวช่วยข่าวดีเข้ามามากยิ่งขึ้น
ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นราศีที่ต้องดูแล
ในเรื่องของความขัดแย้งนะครับปัญหา คนใกล้ชิดนะครับบางคนทะเลาะกับแฟนบางคนทะเลาะกับลูกค้า
เท่านั้นเองนะครับพอผ่านจากจุดนั้นไปแล้วนะครับหลังจากช่วงสักประมาณกลางปี
นะครับก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการลงทุน
หรือใครที่ทำธุรกิจหรือมีกิจการเป็นของตัวเอง
ก็จะมีการค้าขายที่ดีขึ้นด้วยครับ

ในปี ห้าเก้า นี้นะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีต่อเนื่อง
ตั้งแต่ปีห้าแปดมานะครับสิ่งไหนที่เริ่มต้นลงทุนทำไว้แล้ว
ก็จะสามารถดำเนินต่อเนื่องนะครับมาจนถึงปี ห้าเก้า ได้อย่างแน่นอน
โดยเฉพาะอาชีพที่เรียกว่าต้องใช้ในเรื่องของคำพูดการสื่อสารเยอะๆ
นะครับไม่ว่าจะเป็นนายหน้าตัวแทนนักขายนะครับจะส่งผลดีปิดการขายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ข้อควรระวังนั้นนะครับจะไปตกอยู่กับเพื่อนร่วมงานนะครับ
อาจจะมีปัญหาถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายหรือว่าบางทีเราไปฝากความหวังอะไรไว้กับคนรอบข้างเยอะเนี่ยนะครับ
อาจจะทำให้ผิดหวังหรือว่ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจกลับมาสู่ตัวคุณได้ด้วยนะครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับถือว่าเป็นราศีที่มีจังหวะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเยอะที่สุดนะครับใน สิบสอง ราศีเลยนะครับ
เชื่อว่าใครที่ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนงานอยู่แล้วเนี่ยรับรองว่าสมหวังแน่นอนนะครับ
แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่พร้อมก็ต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะครับ
คำแนะนำคือใครที่เกิดราศีนี้เนี่ยพยายามจัดโต๊ะทำงานบ่อยๆนะครับ
หรือถ้าเกิดเราสามารถจะสลับที่นั่งกับเพื่อนได้นะครับ
หรือหันทิศในการนั่งทำงานใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยลดความแรงตรงนี้ได้นะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนก็คือว่าคุณเป็นราศีที่หาเงินได้เยอะก็จริงนะครับ
แต่ว่าจะมีคนมาวุ่นวายทางด้านการเงินของคุณเนี่ยเยอะมากในปี ห้าเก้า นี้นะครับ
จะมีเรื่องเสียเงินแบบที่ไม่น่าเสียนะครับ

ปัญหาเรื่องทรัพย์สินมรดกที่ดิน
ปัญหาเรื่องการเงินในครอบครัวนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ชาวราศีกรกฎนั้นต้องเอาใจใส่ให้มากเป็นพิเศษด้วยนะครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ
ต้องบอกว่าเป็นราศีดาวรุ่งนะครับของปี ห้าแปด นะครับ
แต่ว่าในปีห้าเก้านั้นเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณนะครับ
เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับของดาวราหูที่ย้ายเข้ามาสู่ดวงคุณนะครับ
ดาวราหูนั้นจะเข้าสู่ดวงของชาวราศีสิงห์ในวันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปนะครับ
ดังนั้นอย่าเพิ่งไปตกตกใจนะครับ
ถ้าเกิดเราเตรียมตัวได้ทำบุญเกี่ยวกับพระราหู หรือว่าดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องเนี่ย
ราศีสิงห์ก็มีสิทธิ์กลับมาเป็นดาวรุ่งได้เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ
นะครับการพนันนะครับหรือว่าธุรกิจที่เป็นสีเทาๆเนี่ยต้องระมัดระวัง
แต่ถ้าเกิดงานที่ต้องติดต่อต่างประเทศเดินทางไกล
หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกออนไลน์
จะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นได้รับข่าวดี
แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกันนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ
เพราะว่าเป็นราศีที่พ้นเคราะห์แล้วนะครับและนอกจากนั้น
นะครับคุณยังมีดวงดาวที่ดีย้ายเข้ามาในปีห้าเก้านี้ด้วย
นะครับก็ถือว่าเป็นราศีดาวรุ่งเลยนะครับดังนั้นใครที่ตั้งใจอะไรไว้นะ
เชื่อว่าโอกาสได้เริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเปลี่ยนงานย้ายงาน
เจ้านายรักเมตตานะครับหรือแม้กระทั่งโชคในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้น
นะครับก็จะเกิดขึ้นในปี ห้าเก้า นี้ได้นะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่าคนที่ดวงดีเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนที่สบายนั่งกินนอนกิน
แต่ว่าจะเป็นคนที่เหมือนกับมีภาระเหนื่อยขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้น
นะครับแต่แน่นอนครับความสำเร็จและข่าวดีก็มีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน
นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องส่วนตัวอย่างเช่นในเรื่องของความรักนะ
ก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวรา
การที่ตั้งใจจะสละโสดแต่งงานหรือว่าบางคนอยากจะมีครอบครัวนะครับในปี ห้าเก้า นี้
ก็มีสิทธิ์มีลุ้นได้รับข่าวดีเข้ามาด้วยครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนั้นนะครับเป็นหนึ่งในราศีที่ได้รับผลกระทบ
นะครับแต่อย่าเพิ่งตกตกใจไปนะครับเพราะว่าดวงดาวดวงนี้เนี่ย
มันทำให้เราต้องปรับตัวนะครับเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะครับ
ซึ่งก็ยังมั่นใจนะครับว่าจังหวะดวงในช่วงต้นปีนั้นนะครับ
เป็นจังหวะที่มีดวงดาวที่เป็นตัวช่วยสำหรับชาวราศีตุลอยู่พอสมควรนะครับ
ดังนั้นถ้าหากคุณจะกำลังเปลี่ยนงานหรือว่ากำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ย
ลูกค้าก็ดีเจ้านายก็ดีผู้บังคับบัญชาก็ตามนะครับ
ยังคงให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ แล้วก็คอย support คุณได้เป็นอย่างดีนะครับ
แต่ว่าดวงในช่วงหลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยอาจจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับ
ใครที่เกิดราศีตุลเนี่ยขอให้เร่งแสดงฝีมือผลงานตั้งแต่ต้นปีไว้ก่อนนะครับ
จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่ๆนะครับ
ก็ต้องอาศัยในเรื่องของความอดทน ความเข้าใจและก็การเรียนรู้การปรับตัวให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็เชื่อมั่นว่าจะทำให้คุณนั้นเป็นปีที่มีความสำเร็จทั้งเรื่องงานและก็เรื่องของความรักเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับราศีนี้เนี่ยเป็นราศีที่มีดาวเสาร์เข้ามาตั้งแต่ปี ห้าแปด แล้วนะครับ
ในปีห้าเก้าเนี่ยดาวเสาร์ก็ยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกก่อนคือว่าในเรื่องของสุขภาพนะครับ
เป็นปัญหาสำคัญของชาวราศีพิจิกนะครับตั้งแต่ในช่วงต้นต้นปีนะครับ
ให้ระมัดระวังเรื่องของการผ่าตัดเรื่องของอุบัติเหตุนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นในอดีตนะครับ
อาจจะกลับมาใหม่ได้นะครับดังนั้นแนะนำว่าในเรื่องของการทำบุญนะครับ
ถวายพวกยาสามัญนะครับ หรือว่าในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่อาพาธทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลนะครับ
เป็นสิ่งที่ช่วยแก้เคล็ดตรงนี้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งการไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพในช่วงต้นปีเป็นสิ่งที่แนะนำครับ
ส่วนในเรื่องของการทำงานนั้นนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอาจจะยังคงมีงานที่หนักต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ
แต่เชื่อมั่นว่ายังคงเป็นหน้าที่การงานที่ทำให้เกิดความสำเร็จข่าวดีหรือแม้กระทั่งโอกาสในเรื่องของโชคลาภแล้วก็รายได้ที่ดีขึ้นนะครับในปี ห้าเก้า นี้ได้ด้วยครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับถือว่าเป็นราศีแห่งความสำเร็จความก้าวหน้านะครับดวงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดนะครับ
แต่ว่าโชคที่โดดเด่นที่สุดนั้นนะครับจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะครับ
ใครที่อยากจะเดินทางหรือว่ามีการติดต่อลูกค้าที่อยู่ในที่ไกลๆนะครับ ต่างจังหวัดไกลๆ หรือว่าต่างประเทศนั้นนะครับ
ก็จะส่งผลดีมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าข้อควรระวังนะครับ ก็คือคนที่เกิดราศี
นี้เนี่ยบางทีการถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งอิจฉาใส่ร้ายนะครับ
เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยโดดเด่นข้ามหน้าข้ามตาเขาเนี่ยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ
พยายามผูกมิตรไว้เยอะนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวก็ตามนะครับ
เป็นราศีที่มีโอกาสนะครับสละโสดแต่งงานมั่นหมายนะครับ
หรือว่ามีข่าวดีในเรื่องของงานมงคลเข้ามาในปี ห้าเก้า นี้ได้ด้วยครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีขึ้นนะครับ
เพียงแต่ว่าในช่วงต้นปีนะครับอาจจะต้องเตือนในเรื่องของสุขภาพสักนิดหนึ่งนะครับ
เรื่องโรคประจำตัวโรคภัยไข้เจ็บโรคที่เป็นเรื้อรังเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ
แต่ว่าพอสงกรานต์ไปแล้วนะครับดวงคุณเนี่ยในปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ
ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นบวกอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นราศีที่มีความมั่นคงลงหลักปักฐานในชีวิตที่มากยิ่งขึ้นนะครับ
การเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะครับ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆนะครับ
ซึ่งทำให้คุณนั้นมีความมั่นใจในอนาคตของตัวเองเนี่ยมากเป็นพิเศษนะครับ
แถมในเรื่องของความรักก็อยู่ในจุดที่ลงตัวนะครับ
สำหรับใครที่ยังเป็นโสดอาจจะเจอคนที่เราเรียกว่าเป็นเนื้อคู่ก็ได้นะครับ
หรือว่าหลายคนเตรียมวางแผนเรื่องของการลงหลักปักฐานนะครับ
ในการใช้ชีวิตคู่สร้างเรือนหอต่อเติมทำที่อยู่อาศัยใหม่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีมังกรครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับเป็นราศีที่ได้รับผลจากพระราหูนะครับ
เป็นหนึ่งในราศีที่ต้องระมัดระวังนะครับ
แต่ต้องย้ำนะครับว่าการเจอดาวราหูเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่แย่เสมอไปนะครับ
เพราะดาวราหูเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดาวประจำตัวของราศีกุมเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นบางคนอาจจะพลิกผันไปในด้านที่เป็นบวก โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับ
แต่ในทางกลับกันครับบางครั้งเนี่ยจะกลายเป็นปัญหาในเชิงของทุกขลาภ
คือได้มาแล้วมีเรื่องปวดหัวอย่างอื่นตามมาครับ
ดังนั้นอยากแนะนำให้ชาวราศีกุมเนี่ยวางแผนในการทำบุญตลอด สิบสอง เดือนนะครับในปี ห้าเก้า นี้
ทำบุญเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้
หรือถ้าหากคุณทำงานในลักษณะที่เกี่ยวกับพระราหูนะ
งานทางด้านอินเทอร์เน็ตออนไลน์ งานวงการบันเทิง งานทางด้านสื่อ
นะครับหรือว่าการเป็นนายหน้าตัวแทนจำหน่ายเนี่ย
จะยิ่งส่งผลดีต่อราศีกุมในปี ห้าเก้า นี้มากเป็นพิเศษครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่พ้นเคราะห์แล้วนะ
ดวงดาวร้ายๆเนี่ยได้ย้ายออกจากดวงคุณไปแล้ว
นะครับและในปี ห้าเก้า นี้จัดว่าเป็นปีแห่งความก้าวหน้า
อาจจะมีความวุ่นวายในเรื่องของการเงินบ้างเล็กน้อย
แต่ว่าข่าวดีในเรื่องอื่นนั้นก็จะมีเข้ามามากยิ่งขึ้น
เป็นราศีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะมีความเมตตามากขึ้น
มีโอกาสได้ร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ
หรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องของหนี้สินต่างๆนั้น
ก็จะสามารถแก้ไขหรือว่าคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นบวกได้อย่างแน่นอน
นะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าราศีมีนเนี่ยดวงพลิกผันไปในทิศทางที่เป็นบวกแบบนี้นะครับ
ต้องตั้งใจนะครับหรือว่าหมั่นทำบุญนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากเยอะๆนะครับ
เช่นในเรื่องของการทอดกฐินทอดผ้าป่านะครับ
หรือว่าการสร้างอาคารนะครับที่เกี่ยวข้องกับสาธารณประโยชน์นะคร
ไม่ว่าจะเป็นศาลาโบสถ์วัดโรงเรียน
ไปร่วมทำบุญในลักษณะแบบนี้
ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยส่งผลในทิศทางที่เป็นบวก
แล้วก็ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆที่ดีสำหรับชาวราศีมีนได้ด้วยครับ